เขาก็เลยถือว่าเป็นผู้ตกงานจากสถานการณ์โควิดสิบเก้า

ไปก่อเหตุบุกวัดไปลักทรัพย์

แล้วก็อ้างว่าตัวเองได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้า
ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาได้รับแจ้งเหตุ
พระวัดแหลมใต้ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า

พระและเด็กวัดช่วยกันจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้
คนร้ายก็คือนายสุรสิทธีโกศลอายุ สามสิบหก ปี
และนายประทีปประเสริฐศิลป์อายุ สามสิบ ปี
จากการสอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุทั้งสองคน
ได้ทำทีมาหาพระที่วัด
เมื่อสบโอกาสนายสุรสิทธิ์ก็เข้าไปภายในวิหาร
พร้อมกับปลดเงินจากต้นผ้าป่าสามัคคีที่ญาติโยมนำมาทำบุญ
ซึ่งขณะนั้นนะครับพระภายในวัดได้สังเกตเห็นพอดี

ก็เลยรีบมารุมมาตะคุบจับตัวของนายสุรสิทธิ์ไว้ได้
ส่วนนายประทีพผู้ต้องหาอีกคนเห็นว่าเพื่อนถูกจับ
ก็รีบหลบหนีออกจากวัดไปแต่ก็ถูกตำรวจ
ตามจับกลุ่มได้ที่สุดได้ในที่สุดนะครับ
นายประทีพให้การว่าเป็นคนเร่ร่อนในตัวเมืองฉะเชิงเซา
อาศัยนอนแถวหน้าสารากลางจังหวัดแล้วก็ตามสารที่ต่าง
รู้จักกับนายสุรสิทธิ์ได้ สามถึงสี่ วันแล้ว
ซึ่งนายสุรสิทธิ์ก็อ้างว่าจะมาขอปลากระป๋องที่วัด
จากนั้นก็เดินหายเข้าไป
ส่วนนายประทีพเองบอกว่าตอนนั้นเขาก็นั่งรอนายสุรสิทธิ์อยู่
ได้นั่งรออยู่ที่เก้าอี้จนมาเห็นว่านายสุรสิทธิ์นั้นถูกจับ
แต่ตอนนั้นไม่รู้นะถูกจับเรื่องอะไร
ก็ตัวเขาเองก็กลัวถูกจับเหมือนกันก็รีบหนีออกไปนะฮะ
ด้านของนายสุรสิทธิ์หลังก่อเหตุก็ยอมรับสาภาพนะครับว่า
เข้ามาขโมยเงินที่ต้นผ้าป่าสามัคคีจริง
ได้เงินไปประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ
แล้วก็เหตุที่ทำแบบนี้เพราะตกงาน
ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นคนงานก่อสร้างที่จังหวัดชนบุรี
แต่พอเกิดโรคโควิดสิบเก้าระบาด

ทำให้ตอนนี้ไม่มีงานทำแล้ว
ก็เลยเดินเท้าจากจังหวัดชมบุรี
เพื่อจะมุ่งกลับบ้านที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
แต่พอถึงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
มารู้จักกับนายประทีปที่เป็นคนเร่ร่อนก็เลยมาอาศัยอยู่ด้วยกันแล้วก็ไปขอเงินคนทั่วไปขณะที่ตำรวจเปิดเผยนะครับว่าเคยเกือบจะจับกุมนายสุรสิทธิ์มาแล้วครั้งหนึ่ง
หลังก่อเหตุไปกินอาหารที่ร้านอาหาร

จนวันนี้นะฮะก็มาก่อเหตุลักษัพภายในวัด
ก็เลยถูกควบคุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนนายประทีพต้องสอบสวนอีกครั้งว่า

เพราะนายประทีพได้รับข้อมูลจากนายสุรสิทธิ์ว่า
จะไปขอข้าววัดกินเท่านั้นเองนะฮะ